เป็นกำลังใจจริงกับความรัก สิบสาม ปีมาราธอนเหลือเกินนะคะ
คู่นี้ผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะล่าสุดพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
มีโอกาสเจอทั้งคู่นะก็เลยขอไปสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันนะคะ
เห็นว่าจะเตรียมงานแต่งงานด้วยนะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วจ๊ะ เตรียมงานเนี่ยค่ะก็ยังเครียดกันอยู่กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันครับตื่นเต้นด้วยครับแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราคิดให้มันดีไหมมันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็พยายามปรึกษาผู้ที่มี
เขาไปให้สัมภาษณ์ในรายการแบบว่าคู่รักเกี่ยวกับความรักนะ

ติดหนี้เป็นสิบสิบล้านเลยคุณผู้ชมค่ะที่เขาไปลงทุนธุรกิจปิ้งย่างชาบู
ไหม้เนอะ แล้วไฟไหม้อยู่ใกล้บ้านดิฉันโอ้ตื่นเต้นมากเลย
ช่วยเขาดับไฟไม่ไม่เดินผ่านไปเฉยนั่นแหละ
ช่วยอะไรเขาได้ล่ะโอ้นะฮะ
เป็นกำลังใจให้ไปอุดหนุนร้านพี่บอยพี่เจี๊ยบดีกว่านะคะ